ถึงแม้ว่าในเกมที่ผ่านมาจะแพ้มาเลเซียไปนะครับ
แต่เรายังเหลืออีกเกมนะครับในการที่จะไปเจอกับเวียดนาม
ซึ่งเป็นเกมส่งท้ายของปีนี้กับเกมการขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ทีมชาติไทยนะครับก็ได้ออกเดินทางจากท่ากัศยานานาชาติกุลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ
เพื่อเดินทางต่อนะครับไปยังประเทศเวียดนาม
ในการทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง นัดที่ ห้า นะครับ
จะบุกไปเยือนเวียดนามครับในวันอังคารที่จะถึงนี้โดยช่วงเย็นวันนี้
อากิระนิชิโนก็จะทำการพาทีมนั้นลงฝึกซ้อมโดยทันทีนะครับ
โดยนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับในฐาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมายืนยันว่าทางสมาคมเนี่ยได้ทำการแต่งตั้งอากิระนิชิโนะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในการคุมทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ สามสิบ นะครับ
และจะเดินทางไปพร้อมกับทีมในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ร่วมด้วยกับนักเตะจากชุดใหญ่ สี่ คน
ก็คือสุภาชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติเอกฤทธปัญญาและสุพนัทเหมือนตานะครับ
โดยมีโค้ดทศตวรรณศรีปานเป็นผู้ช่วยรวมถึงสินทวีชัยหาไทยรัฐนากุล
จะรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเพื่อดูแลนักเตะนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ทีมซีเกมของไทยนะครับก็มีดีกรีเป็นแชมป์เก่าแล้วครับแล้วก็เป็นแชมป์สูงสุด สิบหก สมัย
ก็จะประเดิมสนามเกมแรกพบกับอินโดนีเซียในวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ
ส่วนทีมชาติไทยนะครับก็เตรียมเปิดตัวชุดแข่งใหม่ชุดที่สามนะครับ
ที่คาดว่าจะใช้ในปีหน้าแต่ล่าสุดเนี่ยปล่อยทีเซอร์ชุดใหม่ออกมาแล้ว
โดยใช้โทนสีเหลืองนะครับโดยมีเอเลสดอเลาะเอกณิตปัญญานิติพงศ์เสรานนท์และกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ผู้เล่นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันในทีเซอร์ชุดนี้ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
ในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองนัดที่ ห้า ที่ไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยมีสีน้ำเงินรวมถึงสีแดงเป็นสีหลักและสีขาวเป็นชุดที่สามนะครับ
มาในครั้งนี้ก็มีโทนสีเหลืองด้วยด้วยครับ